เหตุเพลิงไหม้เหมือนกัน แต่ว่าเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
เป็นเหตุเพลิงไหม้บ้านหรูนะคะ แล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นหญิงสาวแฟนของลูกเจ้าของบ้านค่ะ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นเนื้อที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบตารางวา
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงช่วยกันใช้น้ำฉีดสกัดบริเวณชั้นที่สองของบ้าน
ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
โดยต้นเพลิงเนี่ยมาจากชั้นสองด้านหลัง ซึ่งก็ลุกไหม้ทำให้ชั้นสองเสียหายทั้งหมดนะคะ
พบผู้เสียชีวิตในห้องน้ำในสภาพที่ไม่ได้สวมเสื้อผ้าค่ะ
เป็นผู้หญิงอายุ๒๗ปี
การถูกเพลิงไหม้ไหมด้านล่างชั้นหนึ่ง คือ ต้น ต้น เพลิงชั้นบนอย่างเดียว ไม่ ข้างบนข้างบนเสียหายใช่พื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ยไม่ไม่ได้ถูกเพลิงไหม้แต่เขาคงจะเสียชีวิตจากควันเพราะเลยไปหน่อยตรงนั้นเป็นเป็นพื้นที่ไฟไหม้ อืม อ๋อ พื้นที่ไฟไหม้นี่คือลักษณะเป็นห้องนอนหรือห้องโถง แล้วจะเป็นห้องนอนด้วยเพราะว่ามีลักษณะโซฟาที่มันถูกไหม้ไปด้วย เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังนะคะว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมีคนอยู่ในบ้านเจ็ดคนด้วยกันทุกคนต่างก็หนีเอาตัว
รอดค่ะส่วนผู้ตายเนี่ยเป็นแฟนกับลูกชายของตัวเอง
ไม่พบเอกสารทางราชการนะคะรู้เพียงแต่ว่าชื่อเบนส์
โดยขณะเกิดเหตุผู้ตายอยู่บนชั้นสองก็พยายามหลบหนีออกมาเหมือนกันค่ะ
แต่ด้วยไม่รู้ว่าต้องหนีไปทางไหนเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่บ้านนี้ประจำ
ไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านนะคะ ก็เลยเสียชีวิตนะคะหนีไม่ทัน
เบื้องต้นตรวจสอบสภาพผู้เสียชีวิตแล้วไม่พบบาดแผลค่ะ
ก็คาดว่ามาจากการขาดอากาศหายใจนะคะ ส่วนในเวลาต่อมา
นายบัญญัติสินอนันตระกูล ชาวบ้านซอยคูบอนแขวงท่าแร้งเขตบางเขนนะคะ
ซึ่งเป็นพ่อของผู้ตายเนี่ยก็เดินทางมาดูศพลูกสาว
ร้องไห้เลยนะคะไม่เชื่อว่าลูกสาวจะสำลักควันไฟตาย
คือคุณพ่อบอกนะคะว่า สองสาม วันที่ผ่านมา ลูกโทรไป หา
บอกว่าถูกสามีก็คือนายพงเพชรสินสุวรรณหรือว่าบอล
ซึ่งตัวเองก็บอกลูกสาวหลายครั้งแล้วว่าอย่าไปอยู่กับเขา
เขาไม่ได้รักเราจริงกลับมาอยู่กับพ่อเถอะ
แต่ว่าลูกไม่เชื่อค่ะแล้วก็มาเสียชีวิตแบบนี้
พ่อบอกว่าไม่เชื่อว่าลูกจะสำลักควันไฟจนตาย
คิดว่าลูกน่าจะเสียชีวิตจากเหตุอื่นค่ะ
ตื่นแน่โอ้ย ดูของพ่อไม่

รักลูกจริงโอ้ย ไปก็ไม่เชื่อโอ้ย ลูก ฟังบ้างเกี่ยว
ทะเลาะกันตีกันทะเลาะกันบ่อยกับคนนี้ แต่ไม่คิดว่าลูกสาวผมจะต้องตาย
ลูกบ่าผมเลาะให้ผมฟัง

ครับ

พูดไม่ออกเลยคือหัวอกคนเป็นพ่อค่ะ

แล้วก็แบบระบายสิ่งที่มันอยู่ในคับข้องอก
พ่อบอกว่าพ่อไม่เชื่อว่าน่าจะเกิดจากเพลิงไหม้หรือว่าสำลักควันไฟ
แต่ว่าตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายนะคะในสภาพผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็เลยคาดว่าน่าจะมาจากการขาดอากาศหายใจ
แต่เดี๋ยวจะต้องรอเจ้าหน้าที่วิทยาการกองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบอีกครั้งด้วยนะคะ
สำหรับสาเหตุของไฟไหม้ก็คาดการณ์เบื้องต้นค่ะว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร